คุณผู้ชมซึ่งมีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด
แต่ว่าก่อนน้องเสียชีวิตน้องถูกหมัดแมวกัดเข้าไปแล้วก็มีตุ่มตามร่างกาย
ตอนนี้ยังสังเกตอยู่ยังมีการตั้งข้อสันนิษฐานอยู่ว่าน้องเสียชีวิตจากสาเหตุใด
แต่คุณแม่คิดว่าน้องน่าจะเสียชีวิตจากโรคแพ้ภูมิตัวเองนะครับ
เหตุการณ์นี้ผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่บ้านนามไร่เดียวครับ
ที่ตำบลท่ามโรงอำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์
หลังทราบว่าน้องมิวเสียชีวิตจากการที่ไปคลุกคลีกับแมวที่เลี้ยงเอาไว้
แล้วก็ถูกหมัดแมวกัดจนติดเชื้อในกระแสเลือด
บรรยากาศที่บ้านของน้องที่เสียชีวิตก็มีการจัดเตรียมงานศพ
มีนักเรียนซึ่งเป็นเพื่อนของน้องที่เสียชีวิต
นั้นกำลังยืนรอรับศพอยู่ที่บ้านแบบนี้นะครับ
เสียชีวิตด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือดอย่างรุนแรง
ตามข้อความที่ระบุเอาไว้ในใบรับรองของแพทย์
จากการสอบถามนางมาลาสุวรรณศรีอายุห้าสิบสี่ปี
ซึ่งเป็นยายของมิวก็บอกว่าที่บ้านเลี้ยงแมวเอาไว้
มีการคนเอาไปปล่อยเอาไว้ที่หน้าบ้าน เจ็ดถึงเก้า ตัว
ก็ต่อมามิวเนี่ยก็ไปคุกคลีไปเล่นกับแมว
ให้อาหารแมวจนถูกหมัดแมวกัดแล้วก็มีอาการแพ้เป็นผื่นเป็นตุ่มขึ้น

หลังจากน้องมิวถูกหมัดแมวกัดก็มีการแพ้หนักมากเป็นตุ่ม
ครั้งล่าสุดมีการแพ้จนตัวร้อนมีตุ่มขึ้นทั้งตัว
กินยาทายาก็ไม่หายก็เลยต้องพาไปโรงพยาบาลวิเชียนบุรี
ต่อมาคุณหมอตัดสินใจส่งต่อไปยังโรงพยาบาลพระพุทธชินราชจังหวัดพิศนุโลก
เพราะอาการสุดหนักและวันที่สี่สิงหาคม
หลังจากนั้นน้องก็เสียชีวิตลงในวันเดียวกัน
เองก็สงสัยว่าเป็นเพราะถูกหมัดแมวกัดหรือเปล่า
หรือเป็นเรื่องของไข้เลือดออกนะฮะแต่ว่าแพทย์ก็บอกว่าน้องเป็นไข้เลือดออกด้วย
ตอนนี้ก็เลยยังคงสงสัยว่าสาเหตุที่น้องเสียชีวิตนั้นเกิดจากสาเหตุใดนะครับ
ที่บ้านเลี้ยงแมวใช่ไหมคะ แล้วก็แมวก็มีหมัด
หมัดก็เกาะเขาแล้วก็พอเกาะแล้วเขาก็คันคันเขาก็เกาก็อักเสบ ก็มี
ตุ่มขึ้นมาดูไม่สวย แต่นั่นคือทำไม
ถึงหมอถึงบอกว่าเป็นไข้เลือดออกล่ะ

ฮะ ไม่ยืนยัน
แล้วหมอก็บอกสาเหตุการเสียชีวิตคืออะไร
ติด ติด เชื้อในกระแสเลือดเฉียบพลัน
ฟังดูนี่หลายโรคแล้วนะมีไข้เลือดออกด้วยที่คุณหมอบอก
แล้วก็สาเหตุการแพ้หมัดแมว
แม่เองก็บอกว่าน้องเป็นโรคภูมิแพ้ตัวเองอยู่นะครับ
ทีนี้ทางด้านของนางพิมยุดีสุวรรณศรีอายุสามสิบสี่ปี
แม่ของน้องก็บอกว่ามันมีข้อสงสัยอยู่
หลังจากไปรับศพลูกเนี่ยแพทย์บอกสาเหตุการเสียชีวิต
ก็คือติดเชื้อในกระแสเลือดขั้นรุนแรง
ขณะที่ใบบรณบัตรกลับบอกว่าสาเหตุการเสียชีวิตคือ

แต่เรื่องที่มิวถูกตัวหมัดแมวกัดที่ลำตัวและแขนนั้นก็ไม่น่าใช่
แม่บอกว่าเพราะมิวเองถูกหมัดแมวกัดมานานนับเดือนแล้ว
รวมทั้งเรื่องของไข้เลือดออกที่คุณหมอบอกก็คงไม่ใช่เหมือนกัน
เพราะว่าล่าสุดคุณหมอก็ไม่ได้มีการพูดถึง
ส่วนตัวแม่เองเชื่อว่าน้องเสียชีวิตจากโรคภูมิแพ้ตัวเองหรือว่าโรคพุ่มพวง
ซึ่งแม่ของมิวเองอยากให้รอผลการตรวจอย่างละเอียดจากชิ้นเนื้อก่อน
ที่ส่งไปทำการตรวจว่าแท้จริงแล้วน้องเสียชีวิตจากสาเหตุใด
เพื่อที่จะรู้ความจริงที่เกิดขึ้นน่าจะทราบผลในสองสัปดาห์นะฮะ
ตอนนี้มันมีหลายโรคเหลือเกินที่ออกมาแต่ว่าต้องรอการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ